คดีพิเศษทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะวันนี้
เอส ไอ เขาก็มีการประชุมกันนะคะ โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์เนี่ยก็มีการประชุมกันแล้วก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาใครบ้างล่ะ มีสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ กับคณะแพทย์สถาบัน
นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมคือที่ผ่าศพ
รอบหนึ่งรอบสองนี่แหละมาหารือกันแล้วก็บอกด้วยนะ
คดีนี้มีประชาชนร้องเรียนเข้ามาซึ่งตามกฎหมายแล้ว
คนทั่วไปสามารถที่จะร้องเรียนได้
ทีนี้เขาต้องมีการตั้งคณะทำงานมาแล้วก็พิจารณาต่อหลังจากนี้
ทีนี้ก็เลยถามไหมคะว่าวันนี้ท่านเอาคนที่ผ่าศพครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองมา
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเขาจะต้องพิจารณาเรื่องนี้
ถามว่าแล้วเราจะรู้เมื่อไหร่ว่าจะได้เป็นคดีพิเศษไหม

แล้วก็จะมีการส่งเรื่องไปให้รองวิศนุที่เป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ
สรุปว่าสรุปแล้วคดีนี้จะเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า
แล้วที่แม่ร้องมาบอกว่าแม่ไม่อยากให้เป็นคดีพิเศษ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางอธิบดีบอกว่า
ถ้าเกิดมันเข้าเงื่อนไขทั้งห้ามันก็สามารถรับเป็นคดีพิเศษได้
เดี๋ยวลองฟังที่แถลงก่อนประชุมค่ะ
การประชุมในวันนี้ก็เป็นแค่ครั้งแรกที่เกี่ยวด้านทางการแพทย์
ครั้งต่อไปจะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งเราจะร้องขอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการประสานไปอย่างไม่เป็นทางการบ้างแล้ว
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ท่านเนี่ยต้องมีมติไม่น้อยกว่า สองใน สาม
ในการให้พินารับคดี
ดังนั้นเรากำลังขอเวลาท่านเหล่านี้อยู่
นะครับก็คาดว่าจะพยายามให้แล้วเสร็จไม่อยากให้นานนะฮะ
ถ้าเมษาจบได้ก็จบนะครับว่ารับหรือไม่รับ
แต่ถ้าไม่ได้ก็จะต้องเป็นต้นต้นเดือนพฤษภาคม
ตอนนี้ยังอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจอยู่
แต่หลังจากนี้จะเป็นคดีพิเศษไหมเดี๋ยวรอติดตามค่ะ
ใช่ครับส่วนการที่แม่ส่งทนายไปยื่นถอน
เรื่องนี้ออกจากคณะกรรมการสิทธิ์ทนายกฤษณะ
ซึ่งเคยทำคดีให้แม่จะว่ากับเรื่องนี้อย่างไรฟังเสียงครับ ผมก็ตกใจผมก็บอกอ้าวทำไมจะไปถอนทำไม เพราะว่าตอนแรกคุณแม่ก็เห็นด้วยกับผมอยู่ แล้วทำไมแล้วคุณแม่ก็มาบอกว่า
คุณแม่อ่านไม่ถี่ถ้วน คุณแม่ก็เลยเซ็นให้คุณไปอ้าวแล้วทำไมตอนนั้นคุณแม่บอกว่าคุณหมอพรทิพย์ก็เห็นด้วย ผมผมคิดแล้วล่ะว่าเขาจะฟาดหางมาหาผม ผมก็คิดไว้ไว้ไม่ผิดแล้วล่ะ ผมไม่ใช่ทนายของคุณแม่แล้ว มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ คุณแม่จะถอน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่แต่ผมก็ไม่กล้าเตือนแกนะว่าทัวร์จะลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผมก็คิดในใจว่าถ้าแม่ถอนทัวร์ลงแน่นอน
มันแปลกครับมันแปลกตอนนี้ผมบอกตรงนะผมเริ่มมีความรู้สึกว่า
มันคือจริงมันมีความลับอะไรอยู่ในตัวผม

แต่ว่าในเมื่อเขาทำกับผมแบบนี้
ผมก็อุตส่าห์แบบไม่เคยพูดว่าโกรธไม่เคยพูดว่าอะไรเลย
แล้วเขาเริ่มเล่นผมแรงอย่างนี้ผมก็ชักจะไม่โอเคละ
คือถ้าผมเปิดออกมาเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะผมบอกเลย